ใช่ครับ ใช่พี่ก็ เออ

หรือว่าแม้กระทั่งการจ่ายเงินหรืออะไรอย่างนี้ครับผม

บางอย่างมันต้องการความสะดวกสบาย

ก็ก็เราก็เลือกใช้แบบ
อะไรที่จะทำให้เราเหนื่อยน้อยลงได้
เห็นบอกว่าเราเพิ่งเริ่มต้นฝึกหัดใช้การสแกนจ่าย อ๋อจ
จริงๆแล้วแบบพวกเรื่องการ

ก็คือก่อนหน้านี้ผมใช้ไม่เป็นเลย
หลังจากที่คนเขาใช้กันมาเป็นปีแล้วอะไรเงี้ย

เออมันง่ายกว่าเงินสดอีกอะไรเงี้ยก็

ครับ พอสองธุรกิจนี้มาจับมือกันทำให้เราสะดวกขึ้นไหมทั้งจ่ายแล้วก็ส่งของได้ภายในเวลาเดียวกัน ดีครับดีครับก็ ใครที่แบบ
ไม่ได้ลองก็อยากให้ลองดูครับ ก็จะรู้เองว่ามัน
มันง่ายยังไง ซึ่ง ก็ พี่ก้าวฝาก

จากใครก็ได้อะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบเราสะดวกส

รวดเร็วแล้วก็ การจ่ายที่ง่ายครับผม

ร้องเพลงรักบนเวทีซึ้งขึ้นไหมครับ ปกติครับ

ตั้งแต่ครั้งที่แล้ว ที่ให้สัม ระหว่างครั้งนี้กับครั้งที่ครั้งนี้
ที่แล้วอันไหนแตกต่างกว่ากันอารมณ์ อารมณ์ในการร้อง เพลง เออ ร้องเพลง

ถึงก่อนหน้านี้ก่อน ยังไม่มีความรักครับ ก่อนหน้านี้อ๋อ

ผมร้องเพลงเพลงเป็นเพลงรักเราก็ต้องร้องให้มันอินที่สุด
แล้วผมว่าฉะนั้นก็ทำเต็มที่อยู่แล้ว

เหมือนเราเหมือนร้องเพลงรักเพราะขึ้น ถ้าจะ
รู้สึกอย่างนั้นก็แล้วแต่เลยครับผม

ดีก็ดีหมดนะครับ ครับ ที่ผ่านมาเรียกว่า โดนแซวจนเสียทรง

ก็ไม่ได้แบบไปตั้งหน้าตั้งตาบอกทุกคนอะไรเงี้ย กับวีว่าไงบ้างคะหลังจากที่เก้าให้สัมภาษณ์ไปครั้งที่แล้ว
ได้คุยกันแล้วเขาว่ายังไงบ้างไหม ก็ ก็คุยกันครับ

ครับ เออ ไปไหนมาไหนคนถามเยอะขึ้นไหมคะ อ๋อ

ความสำคัญมันคือหน้าที่ไม่กล้า
การเรียนรู้ระหว่างเราสองคนมันเป็นไงบ้างคืบหน้าเป็นไงก้าวหน้าขึ้นไหม ทุ
ผมไม่ผมไม่มองว่ามันเกี่ยวกันนะครับเรื่อง

คนภายนอกจะรู้จากข่าวหรืออะไรมันมันไม่เกี่ยวกับ

ไปด้วยกันได้ไหมอะไรด้วยกันได้ได้ไง ก็

แต่ว่าก็ก็ให้มันเป็นเรื่องของเราสองคน อย่าง

ติสต์เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยอืม คล้ายกัน อารมณ์ศิลปิน เออติดต่าง คนต่างติดหลายคนก็มองว่าต่าง คนต่างเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าทุกคนก็มีโลกส่วนตัวหมดแหละครับ แล้วผม ค่ะ

ไม่ใช่แค่ผมหรือว่าใครแบบที่นี่ผม

มันเราต้องรู้ก่อนว่าตัวเองเราต้องการอะไร อืม แสดงว่าเรา เป็นเพราะเรามีมีโรค

เป็นว่ามันมันมันได้ก็ได้ครับ
เป็นอุปสรรคในการพูดคุยกันบ้างไหมฮะ

ใช่ครับ ก็ ไฟเขียว ไหมคะ
ปกติถ้าเรื่องแบบนี้ก็แม่เขาก็จะให้ผมเป็นคน เลือก ของทางเดินของเราเองอยู่แล้วอะไรเงี้ย เลือกเอง
ใช่ครับ แต่ว่าวีก็มีโอกาสได้เจอกับคุณแม่แล้วเนาะ

คิดเยอะสิ เราพูด เออ

เกรงไหมตัววีเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ เอาจริงๆผมก็ว่า

เออไม่เจอเขาว่าสิ เจอแต่ ก้าวอืม เออ ไม่เจอเขา ไม่เจอ เจอ ง่ายๆเลยลูกเจอใช่ไหม เพราะว่าดูปกติดีนะ ทุกอย่าง
แล้วคุณแม่ว่าไงบ้างคะกับวีน่ารักไหมชมไหมหรือว่าเอ็นดู
โอเคครับใช่โอเคครับ เพราะ ว่าเขาคือเขาเคยเห็นอยู่แล้วอะไรเงี้ย ทำงานเอ่อ ทำงานด้วยกันมาตั้งนานแล้ว แต่ชุเออ ร่วมงานกันเนาะ
เหมือนลูกรักใครแม่ก็รักด้วยอะไรประมาณนี้ได้ไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นครับ เออแล้วกับก้าวไปเจอครอบครัวน้องวียัง ผมอะครับ
ก็มีมีผมก็เคยเจออยู่แล้วครับใช่ครับ
อ๋อคุณยายใช่ไหม ใช่ครับ อ่า
ครับผม อ่าเขาคงเขาคง

ครับผม เพราะเขาอยู่ต่างจังหวัดนะครับ มีโอกาสได้ได้ไปเจอได้ไปพูดคุยกับคุณยายอะ อย่า
ยังยังครับ แบบมีเอ่ยปากอยากชวนไป อะไรนะครับ
อยากชวนไป ก็

ปิดเขาบอกอย่างนี้ คิวปิด เออ เป็นกามเทพให้
ก็หาคาดหวังจากคำลักษณ์ทางนี้ทางหนักงี้

หมายถึงว่า ทุกเรื่องนะครับ ค่ะ

จะงานจะส่วนตัวจะอะไรก็ตาม
พอเปิดตัวอย่างนี้มันทำให้อึดอัดขึ้นไหมหรือยังไง โดนจับตามองโดนถามเยอะหรืออะไร อืม เอ่อ ก็ มัน
ก็อาจจะมี คนที่รู้อะไรเงี้ย

ไม่ปิดบัง ปกติครับ แต่แค่ไม่ได้ลงรูปให้แบบว่า
ผมว่ามันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของแบบที่จำเป็นนะครับ

ไม่ได้แบบ ตั้งกฎหรืออะไรเลย

แบบเหมือน เวลาไปไหน แต่เราโอเคใช่ไหมถ้าไปด้วยกันแล้วแบบว่าอาจจะมีแบบว่าเออคนเห็นถ่ายรูปถ่ายอะไร
ถ่ายรูปเราหรือโฟกัสเราเอากล้องขึ้นมาถ่ายอย่างเงี้ย
เราโอเคไหมอะคะเก้า เพราะเรา

ผมจะเรียกว่าอะไรดีก็ก็ ก็ต้องดู

ก็ไม่ใช่ว่าแบบผม หมายถึงเอาแค่ผมนั่งเอะอยู่
อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็ จ

ผมผมก็ไม่ได้ชอบแบบคนแอบถ่ายขนาดนั้น
คือไม่ได้แบบถึงขนาดว่าแบบโอ้ไม่ได้เลย
ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับ เหมือนว่าอย่ารุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวเรามากอะไรประมาณนี้

จะขยับสถานะมาคะพี่ เก้า เออ ดีนะคะ ตอนนี้เออเอ่อ แค่นี้แล้วกันครับ แค่นี้แล้วกันครับ ตอน ตอนนี้นะครับ ครับผม ผม ผม ผม พูด ครับผม ครับผม ใช่ครับ ครับผม เอ่อ ไม่ทราบเหมือนกันครับ ใช่ครับครับผม ใช่ครับ Happy จะมีทำอะไร ร่วมกันไหมคะแบบจะมีโปรเจกต์อะไรทำด้วยกันไหม ยังไม่มียังไม่ได้คิดกัน อ่าเก้าถ้าสมมติว่ามีคนมาติดต่อออกอีเวนต์คู่นี่เราโอเคไหม say yes ไหมออก
ก็จริงๆก็เรื่องงานเราก็
คิดว่าแบบต่างคนก็ต่างทำงานของเรานะ
ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องนั้นก็ก็ลอง ดูกันไป แล้วกันครับ ลองติดต่อมา

แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นเรื่องงานก็

ปีใหม่มาไปเขาน์ ดาวน์ไปเที่ยวไปทริปไปอะไรด้วยกันมา moment พิเศษพิเศษ ครับ ครับผม เอ่อ ปีใหม่ละ

ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณอ่าโอเคค่ะโอเคค่ะ
เจอก่อนพี่ก้าว insert ก่อน ก้าวอย่าเพิ่งไปถ่ายรูปก่อนลูก
นิดนึงทีเดียวอะก้าวก้าวกล้องพี่หน่อยก้าวหน่อยครับผม

พี่ก๊อฟถ่ายให้หน่อยพี่ก๊อฟ
พี่ด้วย
เอาสกู๊ปไหมพี่ ไหน